ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะมีวัดแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็คือวัดนาควิชัยในตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ติดป้ายไว้เลยด้านหน้าวัดนะคะ
บอกว่าไม่รับเผาศพที่ติดโควิดเนื้อหายาวๆแบบนี้เนี่ยนะคะ
และบอกว่าจะไม่รับไปจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ
ลงประกาศ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนถ่ายภาพนี้
แล้วก็เอาไปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำแบบนี้ถูกต้องเหมาะสมแล้วหรือ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปพบกับพระครูวิชัยบุญพิสิทธิ์เจ้าอาวาสของวัดนะคะ
ท่านบอกว่าที่มาของป้ายนี้ก็คือคณะกรรมการชุมชน
เขาประชุมกันแล้วมีมติให้ทางวัดงดรับศพ
โดยทำป้ายติดไว้สองด้านภายในวัดเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของวัดที่จะรับหรือไม่รับ
เพราะว่ามีวัดอื่นอีกที่เผาได้
ชาวบ้านถ้าสมมุติว่ารับไป
หลวงพ่อบอกนะคะชาวบ้านก็จะมาโจมตีวัดอีกว่าทำไมรับศพ
ก็เลยเรียกประชุมคนที่อยู่ใกล้เคียงก็คือชุมชน
มติออกมาค่ะงดรับศพ
และบอกว่าช่วงนี้เตาเผาไฟฟ้าของวัดมันพังด้วย
ก็ถือโอกาสนี้ปิดซ่อมพอดีเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเรานอกจากไปคุยแล้ว
เจ้าอาวาสพาลงพื้นที่ไปดูเตาเผาศพที่บอกว่ามันชำรุดเนี่ยนะคะ
สภาพมันก็เก่าแล้วล่ะอายุสิบห้าปีเนี่ยนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าช่วงนี้ดีแล้วปิดซ่อมบำรุงไปเลย
เพราะว่าหนึ่งปีเนี่ยไฟมันตกบ่อยในแต่ละปีเนี่ย
ซ่อมไม่ต่ำกว่าสี่ถึงห้าครั้งและในช่วงที่หลวงพ่อพาเดินไปดูเตาเผา
ที่บอกว่าอายุสิบห้าปีตอนนี้เนี่ยนะที่อยู่บนเมนเนี่ยนะคะ
ช่วงนั้นพอดีเลยค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนามหาสารคามมาพอดี
เข้ามาพูดคุยกับเจ้าอาวาสขอความร่วมมือหลวงพ่อปลดป้ายออกได้ไหม
เพราะว่าสังคมมองว่าวัดเนี่ยทำไม่ถูกไม่ต้องพร้อมขอให้เจ้าอาวาสเปิดรับศพตามปกติ
แต่ถ้าเป่าเตาเนี่ยเตาเผาใช้ไม่ได้ในช่วงเวลานั้น
ก็ส่งต่อไปเผาที่วัดอื่นไม่ใช่ปิดกั้นแบบนี้
อันนี้คือคำพูดของเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนานะคะ
สรุปสุดท้ายเจ้าอาวาสตอนนี้ปลดป้ายออกแล้วนะคะ